ก่อนที่จะเล่าข่าวนี้ถามก๊อฟก่อน
เพราะว่าสะพานนี้อยู่ใกล้บ้านก๊อฟ

ห้าสิบเมตรค่ะคุณผู้ชม
แล้วคิดว่าคนคนหนึ่งกระโดดจากสะพานภูมิพล
ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจะรอดไหมคะ

แค่กระแทกน้ำก็น่าจะเจ็บสาหัสแล้ว
แล้วคนที่กระโดดจากสะพานนี้นะ

เป็นนุ่มศรีสะเกดวัยสามสิบสี่ปีนะคะ

เขามีการโพสต์ข้อความบอกว่า

ก็คือรุ่งสางของวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ทางเพจได้รับแจ้งจากสายตรวจ
ทะเบียนชกชฮฮูกห้าหนึ่งสามหกกรุงเทพมหานคร

ดับเครื่องอยู่กลางสะพานภูมิพลสอง

ขับมาจากถนนปู่เจ้าสมิงพราย

ร่างของคนนะคะดิ่งจากสะพานภูมิพลสอง
ลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ

เขาขับรถคันนี้มาจอดอยู่กลางสะพาน

อ้อมไปทางด้านหลังของรถ

กระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทันทีนะคะ
ต่อมาทราบชื่อคนที่พยายามที่คิดสั้นจะฆ่าตัวตายนี่

ตอนแรกคนที่ไปเจอเนี่ยคิดว่าเป็นศพนะ
ปุ้ยเมื่อวานพี่เห็นข่าวนี้ขอโทษนะฮะ

พนักงานของร้านกำปั่นนี่
ร้านอาหารกำปั่นนะคุณผู้ชม
พนักงานไปเจอตอนแรกตกใจอุ๊ยตายไว้กรี๊ด

พยาบาลเบื้องต้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเขา ปลอดภัยนะ ปลอดภัยแล้วค่ะคุณผู้อืมใช่
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณอภิชาติบุญเผานะคะอายุสามสิบสี่ปีพื้น
เพเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดค่ะนะคะคุณป้าแถวนั้นซึ่งเป็น
พนักงานร้านอาหารเนี่ยช่วยเหลือช่วยชีวิตไว้ได้ทันนะคะคุณ
ป้าวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะขอบคุณแทนครอบครัว
ของคุณอภิชาตินะคะทีนี้เรามีโอกาสไปคุยนะคะคนที่เห็น
เหตุการณ์เล่าบอกว่าตื่นนอนตอนเช้าก็เปิดประตูบ้านตามปกติ
เห็นอะไรเหลืองติดอยู่ตรงบันไดมองดีๆเอ้านั่นคนนี่แล้ว
กำลังหายใจรวยรินนะคะก็เลยเรียกตามเพื่อนบ้านมาช่วยกัน
ป้าบอกว่าดีใจแล้วก็โล่งใจมากนะดีใจสุดที่ช่วยชีวิต
คนคนนี้ไว้ได้ทันเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเจอลักษณะเป็นร่าง
ลอยมาแบบนี้นะส่วนใหญ่จะเจอขึ้นอืดแล้วก็กลิ่นขละคลุ้งแล้วแหละนะคะ
แต่ป้าบอกว่าป้าเชื่อลึกนะว่าคนนี้คุณอภิชาติเนี่ย
คือเขาดวงยังไม่ถึงคาดนะคะ อืม คนขี้เมา ขี้เมาที่ไหนมานอนตรงนี้ ก็
แหมกิน เผื่อนเขินอะไรก็มากินเหล้ากินอะไรกันนึกว่าคนที่เมามานอนแช่น้ำหรือ
มันร้อนใจคิดไปอย่างนี้ก็เดินเข้าเดินออกก็รอให้เขากลับจากตลาด

ปาก สะพานนี้โดดบ่อยนะแต่ไม่รอดน่ะ ส่วนใหญ่จะไม่รอด น่ะไม่รอดเลย นักข่าวก็หลายคน
เขาเป็นโควิดหรือเปล่ากลัวเขาไปจับตัวเขาจะแข้งขาจะหักกว่าเดิมหรือเปล่า
ตอนแรกก็หวั่นก็เลยไม่กล้าต้องรอให้แบบตรวจสอบ

เห็นไหมคะคุณป้ายังพูดเองเลยบอกว่า
คนเนี่ยมากระโดดสะพานนี้บ่อยแต่ส่วนใหญ่ไม่รอด
แต่คุณอภิชาติรอดค่ะคุณผู้ชม
ย้ำนะคะว่าสะพานภูมิพลสูงภูมิพลสองเนี่ยสูงสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ

มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณแม่ของคนก่อเหตุนะคะ
ชื่อว่าคุณแม่จันเพ็ญกันตรง

คุณแม่บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวตกใจนะ

ถึงตอนนี้ยังไม่กล้าคุยกับลูกเลย

มีลูกสาวหนึ่งคนวัยสิบขวบ

ที่คุณอภิชาติมักจะโทรศัพท์ไปหาแม่
โทรไปหาแม่เนี่ยไปขอเงินนะคะ

คุณอภิชาติโทรมาขอเงินครั้งละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท

ฟังแล้วก็สะเทือนใจนะแม่

ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน

กันมาโดยตลอดเลยค่ะก็มาแต่แม่ยืมเงินให้หน่อยแม่ไม่มีพอใช้พอใช้บางทีก็ไม่ได้
กินข้าวไม่มีเงินซื้อ แม่ก็เลยยืมเงินไปทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละ ไม่มีแม่เองก็ไม่มีพอขายขายไปวันๆกัน ตอนนี้ไม่มีใครมาซื้อเพราะว่าโควิดทำไม อืม อืมอ๋อคุณแม่ขายของด้วยใช่ไหมคะ

ก็คือทำงานมีครอบครัวแล้ว

ขออยู่เรื่อยๆโดยตลอดตั้งแต่โค
นี่แหละขอ ตั้งแต่เริ่มมีโควิด

เดี๋ยวต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องของโควิดสิบเก้า

สิทธิ์ประกันสังคมนะคะ